คุณผู้ชมมาดูต่อกันที่ข่าวนี้นครศรีมีปฏิหารตายแล้วฟื้น
โอ้โหลูกหลานตกใจแล้วก็ดีใจกันไปในทีเดียวคุณผู้ชมค่ะ
นี่แหละค่ะคุณตาอายุแปดสิบหกปีแกล้มหัวฟาดลงไปคุณผู้ชม
อ๋อแล้วสุดท้ายแกไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะฮะ
เรื่องราวปฏิหารนี้เกิดขึ้นบ้านเลขที่ หนึ่งสองหก หมู่ หก
ที่ควนกรดอำเภอทุ่งสงศ์นครศรีธรรมราชค่ะ
เป็นบ้านปูนชั้นเดียวกลางสวนยางพารา
ลูกหลานนั่งล้อมวงพูดคุยกันอยู่กับนายประดิษฐ์บุญทรง
คุณตาอายุแปดสิบหกปีแล้วเนี่ยนอนอยู่กลางบ้านเนี่ยนางเฉิดบุญทรงอายุเจ็ดสิบสามปีคุณ
เล่าให้ฟังบอกว่า หลาย วันก่อนเนี่ยตา เนี่ยออก ไปกวาดขยะ หน้าบ้านอะ แล้ว จู่ๆตาก็ล้ม หัวไป ฟาดกับ กระถางต้นไม้หมดสติคุณผู้ชม ญาติญาติพา ส่งโรง พยาบาลทุ่งสงอาการหนักค่ะมีอาการแค่ปวดธรรมดา กลับมาบ้านอยู่ประมาณ สาม คืน อาการเริ่ม สุด ต้องเดี๋ยวไปหาหมอ ต่อที่ พยาบาล
ส่งตัวต่อไปที่โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช
หาหมออยู่ สี่วันอาการไม่ดีขึ้นเลยรู้จักไหม
ทีมแพทย์ทีมพยาบาลบอกว่าทำใจนะ
ทางครอบครัวก็เลยตัดสินใจพาคุณตากลับบ้าน
กะว่านาทีสุดท้ายของชีวิตให้อยู่กับญาติกับครอบครัว
แต่ระหว่างทางคุณผู้ชมไม่ทันถึงบ้าน
คุณตาเสียชีวิตค่ะหมดลมหายใจไปซะก่อน
ก็เลยสุดท้ายเอาร่างคุณตาไปที่วัดทะเลจัดงานศพให้คุณตา
ตาลืมตาขึ้นมาตาฟื้นค่ะคุณผู้ชม
คุณแม่นี่ก็ได้เตรียมกล้อง สื่อกล้องสื่อไร เข้าวัด นุ โกยังอยู่เลยนุโก เจอหมู่ เจอหมู่ไร่เรียบร้อยลงลงโต๊ะไร่เดียวในวัด ของ
คนนั้นแน่นเลยว่าแกกลืนขึ้นมา
ตึงตอนนั้นรู้สึกดีใจอยู่ว่าตกใจกัน
ดีใจโรงกันต่างวัดนี่คิดว่าดีใจกันนะ

แต่ท้ายที่สุดแล้วคุณตากลับมาได้นะคะ
ทางด้านนายทงชัยบุญทรงอายุสี่สิบปีค่ะ
ลูกชายคนสุดท้องของคุณตาบอกว่าโอ้โหพอพ่อฟื้นขึ้นมานี่นะ
เอานมให้พ่อดื่มก่อนเลยแล้วก็พาพ่อส่งโรงพยาบาลตรวจร่างกายอีกครั้งเรียบร้อยแล้วนะคะ
คุณหมอบอกว่าเอ้ามาคราวนี้ร่างกายคุณตาปกติแล้วค่ะ

หลังจากนี้ก็ขอให้คุณตาสุขภาพแข็งแรงแล้วก็อยู่เป็นร่มโพร่มใสให้กับลูกหลานไปนานๆ